คุณผู้ชมฮะกลับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
เหตุการณ์ที่ผมเคยเกริ่นไว้นะคุณนะ
มาเฟียหรือหมาหมู่

เขาไปบอกกับแม่ค้าที่เขามาขายของบนรถไฟว่า
พวกมึงเป็นแม่ค้าเร่ร่อนไม่มีสิทธิ์มาขายตรงนี้
โอ้โหคุณผู้ชมเรายังผูกพันเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นรถไฟแล้วเห็นนะ
พ่อค้าแม่ค้าหอบตระก้ามา
ไก่ย่างเอ่ยหมูปิ้งเอ่ยน้ำขนมเอ่ยเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วพอทับที่น่ะมันเลยทำให้มีฝั่งนึงน่ะโดนทำร้ายขนาดนี้เลยค่ะ
นี่โอ้โหเดี๋ยวดูภาพกันหน่อยนะคะ ครับ
โอ้โหต้องฟรีสภาพช่วงจังหวะที่รุนแรงเอาไว้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่ากระทืบเข้าหน้าเลยคุณผู้ชมฮะ
คือมีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะฮะ
อย่างที่บอกไปมาเฟียหรือหมาหมู่นะครับ
แม่ค้าสาวท้องอ่อนและแฟน
ถูกรุมกระทืบแบบนี้ที่สถานีรถไฟชุมพร
เป็นเหตุว่าไปขายทับที่กันทั้งบนขบวนรถไฟและก็ด้านล่างนะครับ
ฝั่งที่มารุมกระทืบมาบอกว่าห้ามขาย
เพราะพวกกูประมูลสถานีนี้ไว้แล้วคุณ

ส่วนฝ่ายผู้หญิงแม่ค้าสาวท้องอ่อนที่หอบตระก้า
แล้วก็มีแฟนด้วยบอกว่าหนูก็ขายบนรถไฟ

สุดท้ายโดนฮะมีปากมีเสียงกันแล้วก็กระทืบกันแบบเมื่อกี้
ใช่ค่ะนี่เอาจริงนะไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ
เกิดขึ้นมาเจ็ดกุมภาใช่ไหมตอนสี่ทุ่ม
แล้วจริงฝั่งคนเจ็บครอบครัวเธอบอกว่าเธอมีกลุ่มเป้าหมายชัด
อันนี้เธอกับสามีมาขายได้สองปีแล้วนะ
แต่ก่อนหน้านี้แม่เธอขายมาเป็นยี่สิบปีแล้ว
ทำไมฝั่งนั้นถึงบอกว่ามีการประมูลที่ขายบนรถไฟแล้วถึงห้ามเธอ
เธอบอกว่าลูกค้าเธอส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิม
เพราะว่าจะขายอาหารที่แบบเป็นฮาล้านไงค่ะ
แต่พอมีคนมาบอกว่าขายไม่ได้นะให้รถออกก่อนค่อยขาย
ใช่ฮะและเธอก็มีกลุ่มเป้าหมายชัดตรงที่เธอบอกว่า
ขายบนรถไฟให้คนอิสลามด้วยกัน

ถูกถ้าลงมาอาจจะไม่ได้เดินเลขขาย

ฝั่งมาเฟียหรือหมาหมู่ที่ว่า

อ้าวพี่ทำไมพี่ไม่พูดดีๆพี่ไม่เห็นต้อง
กูแบบนี้เลยแต่ฝั่งนั้นก็ยังมาพูดอีกนะว่าพวกมึงเป็นแม่ค้าเร่ร่อนไม่มีสิทธิ์ขาย
กูไม่ให้พวกมึงขายแบบเนี้ยโอ้ย
ก็จ่ายซื้อตัวรถไฟจ่ายค่าสัมภาระให้รถไฟแล้วขายมานานแล้วอะ
แต่สิ่งที่เธอโดนเนี่ยอย่างภาพในกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมเห็นทั้งสองมุมเลย
โดนกระชากแขนใช่ไหมโดนรุมทำร้ายแล้วมีมีดด้วยค่ะ
โอ๊ยที่เธอบอกท้องกี่เดือนนะสามเดือนใช่ไหมท้องอ่อนอยู่

ค่ะเหตุการณ์นี้มีคนไปคอมเมนต์ให้กำลังใจฝั่งสามีภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าอย่ายอมนะนี่ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยแล้วคลิปอะมันมีคลิปที่ผู้โดยสารอะ
ถ่ายไว้ด้วยนะคะก็น่าจะเป็นหลักฐานแล้ววันนี้ภาพนี้คุณผู้ชมที่เห็นเนี่ย
นักข่าวของเราไปที่สถานีรถไฟชุมพรเลยไปคุยกับสามีภรรยาคู่นี้
คุณกัญญรัฐกับนายวรชัยก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยขายข้าวหมกไก่อยู่ตรงรถไฟ
ขบวนที่ขายประจำเลยคือ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลก เพราะว่าส่วนใหญ่อะ
ผู้โดยสารเขาก็จะเป็นพี่น้องมุสลิมไงแล้วทุกครั้งก็ซื้อตัวจ่ายเงิน
จ่ายค่าระวังแบบถูกต้องนะจ่ายอะไรบ้างตั๋วเนี่ยคนละห้าสิบเจ็ดบาทค่าระวังเนี่ยคนละยี่สิบบาท
และไอ้วันนั้นน่ะมากันแบบมากันแบบเป็นแก๊งเลยทั้งชายทั้งหญิงมาชี้หน้าเธอมาต่อว่าเธอ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาได้สัมปทานมาถูกต้องผู้ชายคนนึงอะเหมือนกับแบบตบมือ เรียกเพื่อน
เรียกเพื่อนมาเลยส่งสัญญาณเรียกมาอีกเป็นสิบคนแล้วก็กรูมาทำร้ายเธอค่ะ
สามีเธอนะโดนฟันที่แผ่นหลังโดนฟันที่หัวเธอโดนเตะชายโครง
นี่ขณะผู้หญิงยังโดนเลยนะฮะ เป็นห่วงจังเลยอะลูกในท้องจะเป็นยังไงบ้าง
ฟังสามีภรรยาคู่นี้หน่อยค่ะ
ประทิวมาชุมพรหนูมีใบสัมภาระที่หนูขายของหนูไม่ใช่แม่ค้าร่อมบอกว่ามึงไม่ต้องมาพูด
จังหวะสิ้นสุดคำนั้นเลยค่ะก็จังหวะฟันเขาก็มีผู้ชายคนนึงอะ
เอามีดฟันก่อนแล้วก็เริ่มตะลุมบอลตรงนั้นเลย
เนี่ยแต่เอาจริงนะคือก็อยากฝากไปถึงตำรวจด้วยนะ เพราะว่าพอดูในคอมเมนต์เนาะ ในคอมเมนต์น่ะเขาก็มีการมาบอกนะว่า เอ้ย มันมีการประมูลกันจ ครับ ครับ
เพราะมีคนสงสัยมากเลยทั้งที่สถานีรถไฟ
หรือว่าบนรถไฟมีคนประมูลที่เหรอในการที่จะจัดให้มีการขายของ
ประมูลกันจริงหรือเปล่า คือคุณสืบสกุลเอาจริงนะสมมตินะถ้าเกิดมีการประมูล
มันก็น่าจะรู้กันโดยทั่วไปไหมมันไม่น่าจะเกิดปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
ลองดูสิถ้าในมุมสมมุตินะมีการประมูลกันจริง
คือแต่ละคนก็ต้องรู้ว่าตรงนี้บนรถไฟเอาใครขายได้ยังไง
ตรงสถานีใครขายได้ยังไงแต่เนี่ยฝั่งคนเจ็บเขาก็บอกว่าแม่ขายมาก่อนยี่สิบปี
แล้วเขามาขายสองปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาขายแบบวันสองวันไง
ตัวผู้หญิงเองที่เป็นคนเจ็บนะบอกว่าจริงรู้นะว่าเขาประมูลกันที่ข้างล่าง
ก็เลยไม่ขายไงก็เลยไปขายบนรถไฟแทนแล้วมันจะไปทับที่ได้ยังไงฮะ

สถานีรถไฟที่มีการประมูลในการเลขขายของแบบนี้มีจริง

ค่ะเพราะว่าฝั่งคนเจ็บเนี่ยเธอยืนยันเลยว่า

เนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกไม่ยอมความ
ตำรวจบอกว่าอ๋อคือพอเขามาแจ้งความเนี่ย

ไปหากล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟชุมพร
ไปรอบแรกคุณตำรวจบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
ไม่ได้รับความร่วมมือเออ
หมายความว่าไงทางสถานีรถไฟไม่ให้เหรอ
หรือมีเหตุผลอะไรนี่ขนาดตำรวจไปขอแล้วนะ
ทำไมถึงไม่ได้รับความร่วมมือ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องพยายามชี้แจงจนได้ภาพมาบางส่วน
คุณตำรวจพอหรือยังที่จะเอามาเป็นหลักฐาน
ตำรวจบอกว่าอ๋ออ๋อคือไอ้ภาพที่ได้มาเนี่ย
อย่างน้อยมันมาเป็นหลักฐานแล้วมันยังมีคลิปอื่น
รวมถึงที่อะไรนะผู้โดยสารเขาถ่ายคลิปไว้ด้วย
น่าจะเอาทั้งหมดมาประมวลรวมกันได้
แต่ตอนนี้ตำรวจก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุบางคนแล้วแหละ
เดี๋ยวจะต้องเอาตัวมาสอบปากคำต่อไป
แต่เรื่องนี้ก็อยากรู้เรื่องประมงประมูลที่บนรถไฟที่ชันชาลา

เออมันมีจริงใช่ไหมนะฮะ